ทีมนี้ถ้าใครติดตามฟุตซอลลีกทางหน้าจอไทยรัฐทีวีก็ติดตามฟอร์มมันอยู่แล้วนะครับ
ในการเจอกันสองนัดในลีกท่าเรือชนะหนึ่งเสมอ
ผ่าน สิบสอง นาทีครับ ธีรพัฒน์อาจเดชยิงให้กับกรมทางหลวงออกนำหนึ่งต่อศูนย์ครับ
ท่าเรือไม่มีตัวต่างชาตินะครับทั้งมากอสแล้วก็ตีอาโก้นะครับ
ในช่วงปิดซีซั่นนะครับ ก็ทำให้ผู้เล่นไทยก็มีความอ่อนล้าจากเกม
มีปัญหาเหมือนกันครับแต่ว่าจังหวะนี้นะครับ
ทำให้โดนไล่ออกนะครับเหลือสี่คนครับทางกรมทางหลวง
แต่ว่าท่าเรือก็ฉวยโอกาสในการเล่นไม่ได้นะครับสองนาทีที่ผู้เล่นกรมทางหลวงน้อยกว่า

จากกวินวิบูรณชกิจนาทียี่สิบเจ็ด

โดนทางเจียสินกิมเซ่งตัดบอลแล้วส่องไกลเข้าไป
ต่อศูนย์นะครับทำให้ท่าเรือตกรอบครับ
โปรแกรมครับในรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับ
มีเตะก็คือวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้
มีสี่คู่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราดูคู่ใหญ่กัน
ก็คือรัชนาวีเจอกับสุรธานีแล้วก็มีบางกอกซิตี้
ก็ชนกันในรอบนี้นะครับสิบหกทีม